คุณผู้ชมค่ะจากพี่กบประพัสรามาพี่แอนซีเรียมดีกว่า
ล่าสุดคุณผู้ชมได้มาประกบพี่แซมยุรนัน
ต้องบอกว่าพี่แอนพี่ซีเรียมเนี่ยค่ะพี่แอนซีเรียมกับพี่แซมเนี่ยค่ะ
เขาเป็นคู่ขวัญยุคแบบเก้าศูนย์เลยนะ

คุณผู้ชมทันไหมคะละครดังต่อไปนี้
แม่หญิงไฟริสยาดวงใจพิสูจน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

คือ พอถ้าเกิดว่าเกิดเราเป็นแบบอะไรไปอย่างนี้ค่ะ
มันก็จะทำให้แบบสรวนไปกันหมดเลยนะคะ
ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้านอย่างเดียว
จริงก็แอบมีหวังลึกว่าเออปีนี้เราอาจจะได้แบบว่า

ได้กลับบ้านอย่างนี้สามีก็อยากกลับบ้านมากอย่างนี้
ก็บอกเขาว่าให้ใจเย็นนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าไปเที่ยวตอนนี้แอนก็มองว่าเราไปเที่ยวด้วยความที่ต้องกังวลใจ

แล้วกลับมาอีกแล้วก็ต้องกักตัวอีกอะไรอย่างนี้มัน
มันได้ไม่คุ้มเสียในความคิดของแอนนะคะอันนี้ส่วนตัวค่ะ นะคะแต่ ว่าหลายบ้านก็คิดแบบพี่แอนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าไปเที่ยวตอนนี้จะไปทานข้าวที่ไหนก็ไม่มั่นใจเนาะเชอรี่เนาะ อืม ค่ะ อืม อืม ถูกต้องค่ะก็ ระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยจะรอติดตามผลงานพี่แอนทุกทุกเรื่องเลยนะคะ ค่ะ